คุณผู้ชมมาต่อกันที่ดูโอคู่นี้บ้างดีกว่านะคะชัยนาดอล
หลายคนบอกว่าเออพักนี้นะอยากจะเห็นอยากจะคิดถึงผลงานเหลือเกิน

ล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีผลงานแล้วนะคะให้แฟนได้เห็นกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่เผยว่าแม้ที่ผ่านมาเนี่ยวางไมค์กันไประยะหนึ่งนะ
แต่ทั้งสองคนก็มีเจอกันบ้างค่ะแล้วก็มีการทำงานร่วมกันอย่างอื่นด้วยนะคะ
แล้วก็เบลค่ะยังอัปเดตนะถึงเรื่องชีวิตครอบครัวให้ทราบอีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงวาวาแย้มเรื่องหัวใจนะคะเดี๋ยวดูสิมีแฟนแล้วหรือยังจ๊ะ
ครอบครัวใหญ่แล้วก็มีคนช่วยเลี้ยงลูก
ใช่ก็เลยเหมือนกับได้ทำงานเต็มที่
มีบ้างมีเรื่อยแต่ว่าไม่ยังช่วงนี้ค่ะคือโดยเฉพาะ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยสบาย
ใช่ก็กลัวจะกลัวจะชินกับมันเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนที่เข้ามาแล้วก็คุยกันเข้าใจกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเพราะฉะนั้นส่งใบสมัครแล้ว เออนะ
เคลียร์ชัดเลยคนที่แต่งงานไปแล้วคือเบลคน
ที่โสดเนี่ยคือหวาวาแต่ว่าด้วยหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันนะคนแฟนๆก็เลยเข้าใจผิดนะคะตอนนี้หวาวาโสดแต่ไม่รู้โปรดจีบหรือเปล่า happy กับชีวิต